นายอภิชัยองค์วิสิตอายุสี่สิบปีที่ถูกตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีหลายข้อหา
ทั้งเรื่องของยาเสพติดทั้งเรื่องของอาวุธปืน
แล้วก็ตัวเองเล่นเกมบังคับให้หญิงสาวลงไปอยู่ในหีบเหล็กแล้วล็อกเขาอะ
เปิดมาอีกวันคือเสียชีวิตไปแล้วเพราะขาดอากาศหายใจ
บอกว่าอยากให้เขาอยู่ด้วยโอ้โหไม่อยากให้ไปไหน
ก็เจอโครงกระดูกมนุษย์อืมทีเนี้ยค่ะตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติม
เพราะว่ามีคนไปแจ้งความคนหายเอาไว้เป็นผู้หญิงแล้วก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหม
ก็คือกรณีของนางสาวยุภาศรีเดชหรือน้องออยพริตตี้สาววัยยี่สิบสามปี
ทางครอบครัวไปแจ้งความคนหายเอาไว้ตั้งแต่พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ตอนนี้ผลตรวจดีเอ็นเอโครงกระดูกปริศนาที่จังหวัดชนบุรี
ในบ่อน้ำไม่ตรงกับออยแล้ว เพราะไปตรงกับที่ชนบุรี ไม่ตรงกับออยค่ะ ไม่ใช่
ถูกต้องนี่ค่ะอ๋อนี่นะคะก็คือมีพยานบอกว่ามีผู้หญิงชื่อออย
เจอโครงกระดูกในบ่อน้ำครับทีเนี้ยก็เลยไม่แน่ใจไงว่าออยไหน
ใช่ออยนี้หรือเปล่าที่ทางบ้านเขาไปแจ้งความคนหายเอาไว้อืม
สุดท้ายผลตรวจ ดี เอ็น เอ โครงกระดูกของผู้หญิงที่ถูกฆาตกรรม
ทิ้งศพไว้ข้างถนนทางเข้าสุสานในพื้นที่อำเภอหนองขาม
อำเภอศรีราชา อำเภอเอ่ออำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะ ครับ
คือน้องออยค่ะที่ญาติแจ้งความคนหายเอาไว้
ในแต่ละช่วงเวลาเปรียบเทียบกันดูนะคะ
พฤษภาคมปีเดียวกันมูลนิธิกระจกเงา
บอกว่าไปเจอโครงกระดูกผู้หญิง
ถูกฆ่าทิ้งศพไว้ข้างถนนทางเข้าสุสาน
ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์อยู่
สุดท้ายอย่างที่บอกไปผลการตรวจดีเอนเอโครงกระดูกที่ศรีราชา

แต่ไปพบศพอีกที่หนึ่ง
หรือว่าคนที่เคยติดคุกด้วยกันตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำนะฮะ
ในไอซ์หีบเหล็กเนี่ยเพราะว่าบางคดีสารก็ตัดสินแล้ว
เรื่องจำคุกเนี่ยนะ เขาก็เคยบอกผ่านมาว่าประมาณว่า
หลายคนก็ไม่ใช่เขาเลยเขาไม่รู้จักเลย
หลายคนที่มีข่าวผัวพันอะไรในตอนนี้เนี่ย
ก็เหมือนกับว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ถูกซัดทอดหลายคน
ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่เคยเกี่ยวข้อง ค่ะอืมทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบหมู่สิบเอ็ดนะคะ
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ไปคุยกับคุณแม่ของออยนะคะ
เกษรเทียนโสภาวัยหกสิบปีคุณแม่บอกว่า
คือพ่อของออยเสียชีวิตเพราะโรคมะเร็งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง ครับ
ก็เลยไม่ทันได้อยู่ทำบุญให้กับลูกสาวหลังจากแจ้งความคนหายไป
ลูกสาวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญทำงานส่งเงินเลี้ยงครอบครัว
ตอนที่ตามหาลูกอะค่ะตัวแม่กับพ่อก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ร้องไห้ตลอดเพราะคิดถึงลูกนะคะ แม่บอกว่าส่วนตัวก็เชื่อแหละว่า ครับ
โครงกระดูกที่เจอในบ้านไอซ์หีบเหล็กเนี่ยไม่ใช่ลูกสาวแม่
เพราะช่วงเวลามันต่างกันมากพอเทียบเคียงไทม์ไลน์หรือว่าช่วงเวลามันไม่ค่อยสอดคล้องกัน
ทีนี้ค่ะคำถามก็คือแล้วใครฆ่าออยเออ
เนี่ยทำไมออยถึงถูกพบเป็นศพที่ชนบุรี เพราะยังไงซะก็คือออยก็เสียชีวิต
ใช่ ในสภาพมาเจอศพที่แบบเป็นกระดูกอะไรพวกนี้ต้อง ไปตรวจพิสูจน์ดี เอ็น เอ ถึง แม้ว่า ไม่เกี่ยวกับไอซ์หีบเหล็ก
แล้วใครล่ะ ใครเป็นฆาตกรที่ฆ่าออยแม่บอกอยากเห็นหน้า อืม ครับ
ทำไมถึงทำกับลูกสาวแม่ได้อย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ไม่อโหสิกรรมให้อย่างแน่นอน
ต้องฆ่าตรงแก่กันด้วยอืม
เพื่อนสนิทของออยค่ะนางสาวอังคณาจันมั่นอายุสามสิบปี
บอกว่าก็ทำงานเป็นพริตตี้ที่จังหวัดชนบุรีด้วยกันนะคะ
อยมีเพื่อนผู้ชายที่คบหาอยู่ก็รู้ชื่อว่าชื่อชัด
จริงจริงแล้วออยเหมือนกับมีเพื่อนที่คบหาที่เป็นผู้ชายอยู่สองคนครับ
คนนึงชื่อชัดคนนี้น่าสงสัยที่สุด แต่ไม่ขอฟันทงนะคะ
ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจวันสุดท้ายที่ได้เจอกับออย
ก็คือประมาณเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคือออยขี่รถจักรยานยนต์ไปส่ง
ส่งให้เธอขึ้นรถตู้เพื่อกลับบ้านที่เพชรบูรณ์ก็มีความผิดปกติ
คล้ายกับรางสังหรณ์เหมือนกันเพราะออยกอดเธอแล้วก็ร้องไห้
ร้องแบบสะอึกสะอื้นเลยค่ะแล้วก็บอกเธอว่า เสร็จงานแล้ว
ออยตามไปนะ พอเธอกลับไปบ้านได้สองสามวัน
ก็โทรศัพท์หาออยแล้วก็ติดต่อออยไม่ได้เลย
จนมีการประกาศตามหาแจ่งความคนหายแล้วก็เนี่ยเพิ่งมารู้ว่า
เจอเป็นศพแล้วผล ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าใช่ศพออยจริงๆ กับแฟนเขาที่เป็นไต้หวัน ใช่ค่ะอยู่กับแฟนไต้หวันแล้วคือเขาซนเขาก็เลยมีแฟนคนไทยอีก เหมือนคบซ้อน คิดว่า ไม่มั่นใจนะคะแต่ก็มีสงสัยอยู่สองคน ก็เป็นแฟนคนไทยเขากับ คนที่มาติดพันเขาช่วง เป็นใคร
ส่วนศพของน้องออยตอนนี้อยู่ที่สุสานมูลนิธิไตรคุณธรรมที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
มีการนำศพของน้องออยมาไว้ที่นี่นะครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นศพที่ไม่มีญาติ
ศพไร้ญาติรอผลการพิสูจน์นะครับ

ตอนนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นศพของน้องออย
นี่ฮะเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
นายสุภาชัยมนโกศลประธานหน่วยกู้ภัยไตรคุณธรรม
บอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนแม่น้องออย

แม่น้องออยจะเดินทางมายังสถาบันนิติวิทยา

เพื่อติดต่อทำเอกสารใบมรณบัตร
และเอกสารอนุญาตให้ขุดศพ
จากนั้นสองมิถุนายนแม่ของน้องออยจะเดินทางมาเชิญวิญญาณนะครับ
แล้วก็ทำพิธีขุดศพที่สุสาน
และนำศพน้องออยกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านในจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ นี่ฮะ
เพราะว่าตอนนี้ก็รู้แล้วว่านี่คือศพของลูกสาว

ทีนี้ก็ต้องไปตามกันต่อว่าใครทำร้ายน้องออยถูกต้องทำให้น้องออยเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
ส่วนที่บ้านของในไอซ์หีบเหล็กซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวให้นะครับ
ก็พยายามจะไปถามความคิดเห็นคนในบ้านว่าเอออย่างน้อยก็ผลชนะสูตรอ่า
ก็ออกมาชัดแล้วศพนึงว่าไม่ใช่ศพของนางสาวออย
วันนี้ทีมข่าวก็พบว่าบ้านในไอซ์เปิดประตูหน้าบ้านทิ้งเอาไว้ตามปกตินะครับ
แต่ว่ามีกล้องวงจรปิดมาติดที่หน้าบ้านแล้วนะ
ก่อนหน้านี้เป็นข่าวเนี่ยช่วงที่เป็นข่าวเนี่ย
ญาติก็ปิดประตูหน้าบ้านไว้เพราะว่าป้องกันคนภายนอกเข้ามารบกวนนะครับ
นี่เป็นภาพใหม่เลยนะฮะอันนี้ภาพวันนี้เลย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
นี่ฮะซอยนี้มาก่อนเนี่ยโอ้โหไปตามข่าวกันแทบทุกวัน

ชาวโมงชาวบ้านแถวนี้ก็เมื่อก่อนก็ให้ข้อมูลกันอยู่นะครับ
คนในหอพักนะซึ่งเป็นหอพักของบ้านของไอซ์หีบเหล็กเขานะครับ
ปลูกอยู่ในพื้นที่เดียวกับบ้านนะครับมีคนเข้าออกไม่กี่คน
แต่ละคนก็ไม่ขอให้ข้อมูลกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
มีเพื่อนบ้านในไอซ์ที่กำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ด้วยนะครับที่เราไปเจอนะ
ตอนนั้นทุกคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าผลชนสูตรศพออกมาเนี่ยของน้องออยเนี่ย
ตกลงแล้วไม่ใช่ในบ้านในไอซ์หีบเหล็ก พอคุณภูริพัฒน์เล่าผลให้ฟังเนี่ย
ทุกคนก็ตกใจแต่ก็ยังแปลกใจอยู่ต่อแหละว่าเอาแล้วตกลงเนี่ย
แม้ว่าจะไม่ใช่ศพของน้องออย โครงกระดูกต่างที่เจอในบ้านไอซ์หีบเหล็กเนี่ย
แต่มันก็ต้องเป็นศพของใครนั่นแหละใช่ไหมเพราะโครงกระดูกมนุษย์ที่เจอเนี่ยมันก็หลายชิ้นส่วนเหลือเกินนะครับเป็นร้อยอะ
หลังจากที่เป็นข่าวดังมาหลายเดือนก่อนนะครับบ้านของไอซ์เนี่ยเงียบเหงาไปนะชาวบ้านบอก
ส่วนตัวไอซ์หีบเหล็กตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำนะครับตั้งแต่อยู่ในเรือนจำก็ไม่มีใครเข้าออกบ้านหลังนี้เลย
ก็มีแต่ป้าของไอซ์ที่ก็จะอยู่ที่บ้านคอยดูแลพื้นที่บ้านไปรวมทั้งหอพักด้วย
คนในหอพักก็ยังอยู่ปกตินะครับไม่ได้มีย้ายออกอะไรเพิ่มเติม
ชาวบ้านที่นั่นบอกว่าเชื่อว่าเรื่องของไอซ์หีบเหล็กทุกคนคงจะทราบแล้วอ่า
เรื่องราวเป็นยังไงอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายแบบไหนนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะชาวบ้านที่เขาได้ให้ข้อมูลเอาไว้ อ๋อเขาตรวจดีเอ็นเอว่าไม่ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่น้องออยไม่ใช่อะไรเลย ใช่ใช่ไม่ใช่น้องออย ตั้งแต่เขาตัดสินไปสิบปีสี่เดือนก็เงียบเลย สามสิบปี อืม แล้วป้าเขาป้าเขาออกมาญาติพี่น้องเขาออกมาคุยมาอะไรกับคนในซอยไหม ไม่มี
ที่บ่อน้ำในบ้านไอซ์ที่เจอโครงกระดูกคือตำรวจบอกเลยว่าอย่างน้อยคือสองศพแน่ แต่ยัง ครับ